คุณผู้ชมครับสตูนสตูนเขาพร้อมแล้วที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่กับจิตอาสาเขาไปเก็บขยะตามชายหาด
เก็บขยะใต้ท้องทะเลนะครับบอกว่าจะเปิดแล้วนะจ๊ะ
ฤดูการท่องเที่ยวของสตูนเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติ
ตารุเตาจังหวัดสตูนนะครับกับจิตอาสาแล้วก็ตัวแทนภาคเอกชนนะครับ
แล้วก็เก็บขยะตามชายหาดบริเวณหมู่เกาะอดังราวีนะครับ
รวมถึงไปเก็บขยะใต้ท้องทะเลด้วยบริเวณเกาะหินงาม
แหล่งดำน้ำชื่อดังนะครับเพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยว
ที่จะเข้ามาตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะหลังจากอุทยานเนี่ย
เปิดฤดูการท่องเที่ยวแล้วแล้วก็จะเปิดให้มีการพักแรมประจำปี
โอ้โหสวยจริงจริงอะสวยจังเลยนะครับนอกจากนี้นะครับ
ยังติดตั้งทุ่นไข่ปลาแล้วก็ทงแดงไว้เป็นสัญลักษณ์กั้นแนวเขตพื้นที่ห่วงห้าม
พื้นที่อนุรักษ์ซึ่งเป็นบริเวณที่มีแนวปาการังที่มีความสมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
โอ้โหดูสิครับสวยจริงพอมันหยุดพักไป
สำหรับแหล่งดำน้ำที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสตูนนะครับที่นักท่องเที่ยวชื่นชอบเป็นอย่างมาก
ในเขตอุทยานแห่งชาติตะรุเตาแล้วก็รอบเกาะหลีเป๊ะโอ้โหเกาะหลีเป๊ะนะผมเคยไปนะ
สวยนะ ครับ โอ้โหน้ำใสเป็นกระจกเลยพี่ต้น นะฮะเนี่ยครับนอกจากจะมีปะการังนะครับ
สีสันสวยงามแล้วนะครับน้ำทะเลก็ยังใสแจ๋วนะฮะยิ่งในช่วงนี้เนี่ยเหมาะเป็นอย่างยิ่ง
สำหรับการท่องเที่ยวนอกจากนี้นะครับเจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือนักท่องเที่ยว
ให้ปฏิบัติตามมาตรการเฝ้าระวังโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยนะครับ